หาเงินค่าน้ำค่าไฟเข้าวัดเพราะอะไร
โควิดก็ทำให้คนไม่ค่อยกล้าเข้าไปทำบุญเท่าไห
เดี๋ยวจะไปรวมตัวกันเดี๋ยวจะเป็นโควิดหรือเปล่า
พระท่านก็เอ้าน้ำไฟก็ต้องจ่ายทำยังไงดี
ก็ต้องไปขายของแบบนี้
มีการโพสต์รูปของพระสงฆ์วัดบางย่าแพรก
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ

พร้อมเชิญชวนญาติโยมอุดหนุนกันนะ
อัตมาต้องการหาปัจจัยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัด
ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าแบบนี้
โอ้โหคนก็แชร์กันเยอะเห็นไหม

วัดเนี่ยมีการติดป้ายประกาศขายมะม่วง
ที่บริเวณทางเข้าวัดเนี่ยนะฮะ
ตั้งโต๊ะขายอยู่ที่ลานสาราการประเรียน
มีพระครูประหลัดประสาทพรมหาปุญโย

ใส่ทงใส่ถุงชั่งน้ำนงน้ำหนักกันไป

แล้วก็มะม่วงเขียวเสวยครับลูกใหญ่
ขนาดสองลูกหนึ่งกิโลกรัม
ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
แล้วก็ลูกเล็กขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทครับ
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าที่เอามะม่วงไปขาย

เห็นสวนมะม่วงเขามีผลผลิตออกมาเยอะ

ที่เอามาขายก็จะเอาเงินส่วนหนึ่ง

เจ้าของสวนเอามาส่งให้วันละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยกิโล
ขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะ
วันได้กำไรมาแล้วแปดพันบาท

โดยจะขายต่อไปจนกว่ามะม่วงจะหมดส่วนนั้น ปีหน้าก็คิดว่าจะทำแบบนี้อีกครับ นะครับท่านเจ้าอาวาสบอกว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส
มันมีปัญหาเรื่องของค่าน้ำค่าไฟตลอดเลยอะเงินทำบุญเนี่ยมันไม่พอกับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ต้องใช้เงินส่วนตัวของท่านเองจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ไม่อยากเอาเงินทำบุญอย่างอื่นมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลย
เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์ของคนที่เขาร่วมทำบุญ

ไปขึ้นบ้านใหม่ก็เขาก็ไม่จัดกันเนอะงานบุญก็ไม่ค่อยมีกระทบไปหมดเลยถึงเงินทำบุญด้วย
นะส่วนที่ว่าเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่าที่ไปขายแบบเนี้ย
ท่านก็บอกว่าอ้าวโยมก็ลองเทียบกันกับการขายพระเครื่องดูแล้วกันกับเครื่องรางของขลังเนี่ย
นั้นก็ไม่ใช่จิตกิจของสงฆ์เหมือนกันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่พึงกระทำ
แต่อันนี้อัตมาต้องการค่าน้ำค่าไฟนะฮะเขาบอกว่าโยมลองคิดดูอะไรที่มัน
ควรทำและพึงกระทำมากกว่ากันเอออะใครที่อยากจะช่วยทางวัดเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ
คุณก็ไปซื้อมะม่วงพระท่านก็ได้กำไรไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ก็เป็นบุญสองต่อเลยนะช่วยชาวสวนด้วย ท่านตั้งใจช่วยชาวบ้าน
สวนมะม่วงก่อนด้วยนะ โอ้ เอาล่ะครับ ใช่ครับ
เรื่องของความยากลำบากนะครับทุกเพศทุกวัย